เริ่มกันที่เรื่องราวของพญานงพญานาคกันก่อนเลยครับ
นี่สถานที่ตรงนี้ฮะวัดศรีดารามอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ถ้าพูดถึงอุดรนี่คือพื้นที่ของพญานาคอย่างแท้จริง
ชาวบ้านเขาเชื่อกันนะฮะก็เลยมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจาก
ศาลพ่อปู่ศรีสุโธซึ่งสร้างเป็นองค์จำลอง
พ่อปู่ศรีสุโธพญานาคาราช
และขึ้นมาที่บริเวณข้างสาราการประเรียนของวัด
ถ้าวัดความยาวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นด้านนอกนะ
เขาบอกว่าสร้างเอาไว้เนี่ยยาวตั้งร้อยสามสิบเอ็ดเมตร

และมีมีคุณยายรายหนึ่งล้วงหายแบบนี้

ไอยาไอยา อย่านะ
อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้นะ
อย่าดูถูกเลขแบบนี้เพราะมันสองครั้งสองคราไปแล้ว

ว่ากันไปส่วนแม่ค้าที่จำหน่ายสัตว์น้ำ
เพื่อให้คนเอาไปปล่อยปล่อยนกปล่อยปลา
เพื่อเป็นการปล่อยสัตว์ให้ชีวิต
เป็นทานชีวิตนะคุณผู้ชมฮะก็มีเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าเลขเด็ดของทางวัดก็มี
แต่ก็มองเอาเองเพราะแต่ละคนมองเห็นไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นจะได้ตามนั้นหรือเปล่า

เอาล่ะเอาล่ะว่ากันไปมันจะออกแบบไหน
แต่ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ
ไปต่อกันเลยที่นี่วัดโบสถ์ราชศรัทธาค่ะชาวบ้านขอโชคจากน้ำตาเทียนไอ้ไข่ที่นี่จังหวัดอ่างทองหน้าไอ้ไข่วัดโบสถ์ราชศรัทธาตำบลบางระกำอำเภอ
จังหวัดอ่างทองสาวดวงเฮงวัยหกสิบสองปีเขามากราบไหว้ขอโชคขอลาบหลังจากที่
ตัวเองเนี่ยดวงดีถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมา
เพราะเขาว่ากันว่าได้เลขมาจากอ่างน้ำมนต์นี่แหละ

ก้อนโตโอ้โหอ่างนี่แน่นอยู่เหมือนกันนะ
และครั้งนี้ก็ไม่พลาดมาส่องอีกแล้วค่ะ
ทั้งเนี่ยส่องในอ่างน้ำมนต์ส่องน้ำตาเทียน
แล้วก็มีการล้วงหายเสี่ยงทายอย่างที่เห็นกันด้วย

ก็จะนำตัวเลขที่ได้ที่คิดไว้เนี่ย
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่อจ้า
ไปต่อที่นครสวรรค์เลยจ้า
ไปเจอกับแม่ศรีมณีทองที่เขาให้อะไรเด็ดทุกงวดเลย
วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อย
ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่แห่งนี้
ประชาชนมากราบไหว้ขอโชคลาภต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
หลังจากที่ทำบุญตักบาทเสร็จแล้วนะ
มาดูตรงไหนกลางลำต้น
เขาจะมีกระดาษให้มีการเขียนข้อความปริศนาบอก
นกหงกับเต่าตายขึ้นสามบน
จิ้งจกหกตัวลงล่างตาย
แล้วก็มีเลขสองแถวปรากฏตามที่คุณผู้ชมเห็น
ชาวบ้านไม่พลาดเลยจ้ะที่จะไปเสี่ยงโชคกัน
ต่อกันอีกหนึ่งที่จากนครสวรรค์ไปอุทัยธานีค่ะ
ชาวบ้านค่ะพบมะละกอแปลกคล้ายกับเขาควาย
เชื่อว่ามาให้โชคพร้อมกับมีการจุดทูบ

บอกบ้านเลขที่ก่อนเลยบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่บ้าน
หนองหูลิงตะบนหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

เขาพบต้นมะละกอของเขาเนี่ยออกลูกแปลก
คล้ายกับเขาควายมันมีเขางอกออกมาสองข้างเลยนะ
แล้วก็มีเนี่ยมีลูกข้างเหมือนประหลัดขิกเขาว่าอย่างนี้
เขาก็เชื่อว่าต้นมะละกอต้นนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาให้โชคให้ลาบกับเขา
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันมาดูรุมดูกันใหญ่เลย
จุดทูบจุดเทียนผ้าสามสีเอามามาหมดเลย
พวงมาลงพวงมาลัยแล้วก็ยกมืออธิษฐานเพียง
ขอให้ถูกโชคลาภกันนะเขาก็นำทองคำเปลวมาแปะด้วยนะคะ
มาติดแล้วก็แป้งมาถูมาถูมาถูกับทั้งลำต้นทั้งผลมะละกอ
เห็นไหมนี่แปะทองคำเปลวกันแบบนี้
ซึ่งก็มีความตีความกันไปต่างนานา
อย่างเหล็กนั่นเหล็กนี่เหล็กนู่นว่ากันไป
แต่จะคิดกันไปยังไม่หมดค่ะ
ไปต่อที่นครนายกชาวบ้าน
เจอมะละกอแปลกความยาวห้าสิบสองเซนโอ้โหอะไรจะยาวขนาดนั้น
จังหวัดนครนายกบ้านหลังนี้บ้านเลขที่เจ็ดนะคะ
มีต้นมะละกอสุดแปลกออกลูกมะละกอยาวห้าสิบสองเซน
ชาวบ้านบอกโอ้ไม่เคยเจอก็เลยเอาผ้าสามสี
ดอกไม้ทูบเทียนมาจุดทูปกราบไหว้ขอพร
บางคนก็ขอเรื่องการงานนะคะบางคนก็ขอเรื่องลูก
อยากจะให้มีลูกเหมือนมะละกอแบบนี้แหละก็เลยอะขอกันไป
บางคนขอโชคลาภขอเลขเด็ดด้วยวิธีการเอาแป้งมารูปมาทา
ชาวบ้านบอกเอางี้ละกันมันเชื่อแบบนี้
ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะใช้วิธีการแบบไหนอย่างไร
เราก็รวบตึงมาให้ดูว่าแต่ละที่เขามีการขอโชคขอลาบกันอย่างไรนะคุณผู้ชมนะ
ยังไงก็แล้วแต่เนาะก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันเรื่องพวกนี้ค่ะ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วยแหมวันนี้มะละกอเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยนะ